ท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ที่เชียงใหม่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง

เชียงใหม่ก็มีพื้นที่ตรงนั้นอยู่ที่มีคนติดเชื้อนะฮะ

ไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ

คือไฟป่าตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นขึ้นมา
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าสามารถควบคุมได้
แต่มีทีมโดรนอาสาที่เขาไปช่วยงานเจ้าหน้าที่

พอเขาบินขึ้นไปแล้วเขาก็เผยแพร่ภาพออกมา
เหมือนกับสื่อให้เห็นว่ามันยังไม่ดับ

มันยังไม่ได้ดับมันยังมีมีปัญหาจุดไฟป่าตรงนี้อยู่
แล้วทำไมเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เป็นไรแล้วควบคุมสถานการณ์ได้แล้วอะไรแบบนี้
สุดท้ายแล้วทีมโดรนอาสาทีมนี้เขาก็เลยเขามีเพจด้วยนะ
เขาก็เลยโพสต์บอกว่าเอาแล้วเขาขอถอนตัวแล้วกัน

แต่ว่าไปไล่แรกก่อน
ตอนที่มันมีเหตุไฟไหม้ที่เป็นไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
อยสุเทพปุ๋ยที่เชียงใหม่เนี่ย
มีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปช่วยกระต่าย

นี่ครับ
กระต่ายครับเมื่อกี้ช่วยมันได้ครับ ลูกกระต่ายครับ ลูกกระต่ายป่าครับ
กระโดดออกจาก จากไอ้ ซุ้ม รังมันนะ แล้ว ก็ช่วยไว้ครับ ซุ้มมัน หัง ไม่
ดูขนครับไหม้หมด กระโดดไล่ติบตัน
คงจะต้องเอาไปเลี้ยงก่อนนะครับให้มันหายแผลมันเพราะว่าแม่มันทิ้งไปแล้วครับ
นี่นะโอ้ยดูขนาด
สัตว์ป่ามันก็รักชีวิตนะครับ มันน้อยมันเหมือนหูจักไฟครับ
หล่นเข้ากล่องไฟอะกระโดดเข้ากล่องไฟตะกี้โอ้
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครควบคุมไฟป่าตอนที่ไปช่วยดับไฟป่าบนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะฮะ
ได้ไปช่วยลูกกระต่ายน้อยตัวหนึ่งที่มันวิ่งหนีไฟป่าออกมาจากรัง แล้วก็ช่วยไว้ได้นะฮะ ขนเขินนี่ก็ไหม้หมดตอนนี้เอาไปดูแลละนะต้องช่วยออกไปนะฮะเขาตั้งชื่อว่าเจ้าโควิด
เกือบไปเจ้ากระต่ายตัวนี้นะช่วยไว้ได้ทันพอดี
คลิปนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊กนะฮะที่เพจที่ชื่อว่าสื่อสู้ฝุ่นนะ
ซึ่งเป็นเพจที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟป่าในอุทยานแห่งชาติ
สุเทพปุ๋ยเป็นเพจของอาสาดับไฟป่าและทีมโดรนอาสา
ที่มาทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐนะฮะเพื่อให้คนในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ย
ได้ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มีภาพเมื่อ ยี่สิบเก้า มีนาคม
ทางเพจเฟซบุ๊กสื่อสู้ฝุ่นได้โพสต์ภาพมุมสูงของไฟป่า
เนี่ยฮะว่ากำลังโหมลุกไหม้เข้าใกล้วัดพระธาตุดอยสุเทพ
แล้วก็ภาพความรุนแรงของไฟป่าที่กำลังลุกไหม้ภาพของเจ้าหน้าที่
ที่ต้องนอนกลางดินกินกลางป่าในการดับไฟป่า อืม ซึ่งมันก็มีคำถามตามมาแล้วว่าตกลง
ดับได้หรือไม่ได้ค่ะคุมได้หรือยังตามมาด้วยกระแสดราม่า
เมื่อเช้าสามสิบมีนาคมเพจเฟซบุ๊กสื่อสู้ฝุ่นโพสต์ข้อความบอกว่า
โรนจิตอาสาและทีมร่มบินขอถอนตัวจากภารกิจบินสำรวจไฟป่าในพื้นที่อุทยาน
โดยบอกว่ามีการตั้งด่านสกัดห้ามทีมโดรนอาสาเข้าไปถ่ายภาพไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ดอยสุเทพ
นะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่ สะเทือนใจกับภาพไฟไหม้มุมสูงที่เผยแพร่ออกไป
อันนี้ตอนนั้นเขาอ้างว่าอย่างนี้นะข้อมูลนะ โอ้ยก็มีการวิภาควิจารณ์กันว่า
ทำไมอะทำไมทำไมต้องห้ามทำไมไม่ให้เผยแพร่ภาพ
ทำไมให้เห็นไม่ได้เหรอว่ามันไหม้ขนาดไหนค่ะแต่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงฮะ
ทางเพจก็โพสต์ข้อความแก้ไขบอกว่าไม่มีคำสั่งให้งดเสนอภาพมุมสูงไฟไหม้ป่าดอยสุเทพแล้ว
แต่เป็นการขอความร่วมมือว่าถ้าจะแชร์ภาพเผยภาพอะไรออกไปเนี่ย
ให้ส่งกัน ในด้านของเจ้าหน้าที่ข้างในก่อนอย่าเพิ่งเผยแพร่สู่สาธารณะ
แล้วก็ยืนยันว่ามีการตั้งด่านสกัด แล้วก็ไม่ให้ขึ้นบินเนี่ยอันนี้มันจริง
แต่ว่าคำสั่งเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงแล้ว นายธีรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานชมรมร่มบินอาสาเชียงใหม่
บอกว่าเสียใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก
เพราะที่ผ่านมาความจริงก็ทำงานด้วยดีกันตลอด
สาเหตุที่ถูกห้ามบินโดรนคาดว่ามาจากกรณีเจ้าหน้าที่
ที่ยืนยันว่าสามารถควบคุมไฟป่าได้แล้ว

แต่ทีมโรนอาสาไปบันทึกภาพไฟที่ยังไหม้อยู่
อย่างรุนแรงเอาไว้ได้แล้วแชร์ออกไปในสังคมออนไลน์
มันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้ง
ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ชี้แจงว่าปัจจุบัน
มีการนำอากาศยานของหน่วยต่างมาร่วมภารกิจ
ดับไฟป่าบนดอยสุเทพอยู่สี่ลำนะฮะ
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จึงไม่อนุญาตให้นำโดรนขึ้นบิน
นี่คือเหตุผลเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
มันจะเกิดอันตรายต่ออากาศยาน
ต้องมาผ่านแผนการบินร่วมกันก่อน
แล้วการโพสต์ภาพมุมสูงของชมรมร่มบินอาสาเชียงใหม่เนี่ย
แล้วแชร์ไปทางสังคมออนไลน์
มันทำให้เกิดความผิดพลาดด้านข้อมูลข่าวสาร
เกี่ยวกับพิกัดของไฟที่ไหม้
ก็เลยต้องมีการทำความเข้าใจกันว่า
จะขึ้นจะอะไรจะยังไงจะถ่ายภาพจะอะไรยังไงเนี่ยเอามาให้เจ้าหน้าที่ดูกันก่อน อ่า ทางจังหวัดชี้แจงว่าอย่างนั้นอืมกลัวว่าจะเกิดความเข้าใจผิด ก็ต้องมาประมวลผลกันก่อนจุดไหน อยู่ตรงไหนยังไง